มีวัยรุ่นอายุสักประมาณสิบหกปีนั่งกับเพื่อนนะ
ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปนั่งกินอยู่หน้าร้าน
สักพักหนึ่งมีคนอะไรไม่รู้จักกันมาก่อนนะ

เลือดคลั่งในสมองอาการบาดเจ็บสาหัส

มาทำร้ายทำไมอะงง

ตัวเด็กที่ถูกทำร้ายเองก็งงครับนะฮะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าทิพรดาสงขุนทศ

ลูกชายเนี่ยคือนายอภิเดชสงขุนทศ

ถูกทำร้ายขณะที่ไปนั่งกินบะหมี่สำเร็จรูป
กับเพื่อนที่บริเวณหน้ามร้านสะดวกซื้อ

ใกล้กับร้านต้นเนื้อย่างนะฮะ

ตอนนี้ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วง
ประมาณตีสองของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับรุ่งขึ้นเนี่ยผู้เป็นแม่คือ
นางทิพรดาเนี่ยไปแจ้งความที่โรงพักโพกลางพร้อมกับหลักฐานคือภาพจาก
ร่องวงจรปิดก็ให้ตำรวจไปเรียกตัวเพื่อนคนเจ็บมาสอบปากคำ
แล้วก็นัดผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำในวันนี้ตอนเก้าโมงนะครับ
คุณแม่ยังได้นำภาพคนร้ายที่ก่อเหตุเขามีฉายาว่าไอ้เกมโคราช
หรือว่านายสมหมายลียะวิทยารัฐไปลงในเฟซบุ๊ค
เพื่อให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัว แล้วก็จากการสืบสวนทราบว่านายสมหมาย
เกมโคราชมีประวัติเป็นอันทภาณชอบก่อเหตุลักษณะแบบนี้
แล้วทำมาแล้วสี่ถึงห้าครั้งนะคุณแม่ก็คือนางทิพรดาแล้วก็นายมนชัย
ซึ่งเป็นพ่อของน้องเอเชียก็บอกว่าตอนนี้ลูกยังโคม่า
สมองถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงจนมีเลือดข้างในสมอง
กระโหลกก็ร้าวด้วยยังนอนไม่รู้สึกตัว
ยังรักษาตัวในห้องไอซียู ลูกเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียว
เป็นความหวังของครอบครัวเมื่อลูกมาถูกทำร้ายจนบาดเจ็บหนักขนาดนี้
คนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะรู้สึกอย่างไร ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับในเกมนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพื่อนลูกสองคนก็ว่าไม่รู้จักยืนยันถามกับเราเราก็ถามเขา
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักพวกนี้ค่ะ พวกหลักฐานอะไรต่างๆนี่หาเองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ รูปภาพอะไรหนูมีเองหมดหนูส่งให้ทางให้ทางท่าน ร้อยเวรที่รับเรื่องไว้ในวันนั้น
คลิปในจุดเกิดเหตุรูปคนทำเฟซบุ๊คคนทำบ้านคนทำชื่อแม่คนทำที่อยู่
ชื่อจริงนามสกุลจริงบ้านเลขที่ค่ะ โอ้คุณแม่หลักฐานครบเลยนะฮะ
แม่หาได้ครบตำรวจอย่านิ่งนอนใจครับ
ช่วยจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยด่วนนะครับ

หรือว่านายสมหมายลีละวิทยารัฐนั่นเองนะครับ